วมีไหมถ้ามีธาตุแมวขอให้ยกมือขึ้นเพราะว่าผมจะพาไปเที่ยวอาณาจักรแมวแน่นอนอาณาจักรไม่ได้มีแค่หลักสิบหลักร้อยตัวครับ
นี่คือบางส่วนเพราะที่นี่จริงแล้วมีแมวอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ตัว

น้องแมวกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้นะครับพวกมันเคยเป็นแมวจรจัดมาแล้วทั้งนั้นถูกทิ้งอยู่ทั่วประเทศ

จะบอกว่าบางตัวขนมันปุ๋ยแล้วไปทิ้งมันอย่างนี้เหรอ
ไม่คิดว่าจะเป็นแมวจรจัดมาก่อนใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้สภาพไม่ได้เป็นแบบนี้
เขาเอามาเลี้ยงเอามาดูจนสภาพมันโอ้โหสมบูรณ์ทุกตัว
ซึ่งเป็นศูนย์บริบาลช้างที่แม่แตงเชียงใหม่
ก่อตั้งโดยนางแสงเดือนชัยเลิศ
ผู้ก่อตั้งมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับศูนย์เนี่ยได้รับความช่วยเหลือนะครับ
ว่ามีแมวถูกทอดทิ้งแล้วก็แมวจรจัดจำนวนมาก
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าแล้วเอามาดูแลอยู่ที่นี่แปดร้อยตัว
แต่ตอนนี้ประชากรแมวเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวครับ
คุณผู้ชมครับต้องแยกพื้นที่เป็นพื้นที่เฉพาะของแมวเลย

เพื่อรองรับสมาชิกแมวที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต
แล้วก็มีการแบ่งโซนด้วยนะรู้ไหมโซนแบ่งยังไง
แบ่งตามนิสัยแมวเพื่อความสะดวกของคนดูแล
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับจะคอยดูแลแมวทุกตัวเป็นอย่างดี
แทบไม่เชื่อว่าแมวบางตัวเนี่ยเคยเป็นแมวจรจัดเนี่ย
อย่างที่ก๊อฟกับนะฮะน้องดาวสังเกต
ทำไมหลายตัวดูสวยนะ
คือตอนนี้แมวทุกตัวสุขภาพแข็งแรงแล้ว
แล้วก็นะครับคุ้นเคยกับมนุษย์กับคนเป็นอย่างดี

คุณผู้ชมฮะมาถ่ายรูปกับพวกมันได้ตลอดเวลา
แมวทุกตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะครับพิสุนักบ้าเรียบร้อย

อาบน้ำทำความสะอาดเห็บหมัดไม่มี
ใครอยากจะแวะไปชมนะครับไปอาณาจักรแมวเนี่ย
ไปกันได้เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น

แต่ถ้าใครใจบุญอยากจะเอาของไปให้มัน

สอบถามได้ที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
หมายเลขโทรศัพท์เป็นเบอร์บ้านนะ

อยู่กันเป็นพันช่วยบริจาคแล้วกันนะคะ